เขามีที่สุดในโลกที่สุดในประเทศในหลายอย่าง
คราวนี้พาไปดูตึกที่สูงที่สุดในประเทศจีน
แต่ว่ามีลิฟท์ที่เร็วที่สุดในโลก
เขาบอกว่าความสูง๑๑๙ชั้นของตึกนี้เนี่ย

ตัวนี้ใช้เวลาไม่ถึง๑นาที

ที่ถอนหายใจเพราะกลัวใช่ไหม
อยากไปลองนะ ฉันอยากไปลองแต่ว่าตึกนี้ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ หวาดเสียว
มีการเปิดตัวลิฟท์ที่มีความเร็วที่สูงที่สุดในอาคาร
โดยตึกนี้มีความสูง๑๑๙ชั้น
ซึ่งได้รับการบันทึกว่าเป็นตึกที่มีความสูงที่สุดในประเทศจีน
สามารถทำความเร็วได้ถึง สิบแปด เมตรต่อวินาที
หากจะขึ้นลิฟต์ตัวนี้จากชั้นล่างสุดของอาคารนั่นคือชั้นหนึ่ง
ขึ้นไปยังชั้น หนึ่งร้อยสิบเก้า ซึ่งอยู่ชั้นบนสุด
จะใช้เวลาเพียงห้าสิบห้าวินาทีเท่านั้น
หรือเรียกได้ว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีนั่นเองสำหรับลิฟต์ร้อยกว่าชั้นนะคะ ครับ
หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมของบริษัทของเทคโนโลยีลิฟต์ความเร็วสูงนี้
เปิดเผยว่าทางบริษัทจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำเวลาได้ดีที่สุด
ด้วยการใช้สายเคเบิลที่มีน้ำหนักเบามาก
แล้วก็ใช้ระบบมอเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าแม้ว่าจะมีการเปิดตัวลิฟต์อย่างเป็นทางการแล้ว
แต่ว่าอาคารเซี่ยงไฮทาเวอร์ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ว่าน่าจะแล้วเสร็จก็ปีหน้าแล้วก็สามารถเปิดให้เข้าอย่างเป็นทางการได้
เอาล่ะใครมีโอกาสไปก็ไปใช้ฟัสลิฟต์นะฮะ

คือถ้าหนึ่งไปถึงชั้น๑๑๙ไม่ถึง๑นาทีก็โอเคนะ
แต่ถ้าช่วงเบรกว่าจะจอดชั้นไหนเรากลัวว่าเบรกไม่ทัน